มาช่วยเหลือชีวิตของเด็กผู้หญิง
ที่ใช้ชีวิตอยู่ใต้สะพานที่จังหวัดนครนายกนะครับ

แล้วก็เป็นเด็กที่ช่วยเหลือพ่อแม่ในทุกอย่าง
อยากให้ชีวิตของเธอนั้นมีความสุขมากกว่านี้
ด้วยการมีบ้านที่มีหลังคาจริง
ไม่ใช่บ้านที่มีหลังคาเป็นสะพานนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ตะลุยปลดทุกข์กันได้
เพราะเรื่องนี้แชร์กันมากในโลกโซเชียล

ไปตามหาชีวิตของเธอจริงแล้วนะครับ
ติดตามได้จากเรื่องราวเหล่านี้กันนะครับ
นะครับก็นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ลงพื้นที่ไปยังตำบลบ้านพริก
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายยกนะครับ
เพื่อไปพบกับเด็กหญิงหัวใจแกร่งคนนี้
ก็คือเด็กหญิงพันริพาพึ่งมีอายุสิบเอ็ดปี
หรือว่าน้องฟ้าอาศัยอยู่กับนายประสงค์
เพิ่งมีอายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ
คุณพ่อและก็นางอำพรเรือนสุริยาอายุ สี่สิบแปด ปีคุณแม่นะครับ
โดยใช้บริเวณใต้สะพานข้ามคลองเป็นบ้านมานานกว่า แปด ปีแล้ว
ซึ่งทั้งสามชีวิตบอกว่าไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา
หันมาหาวิธีสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ด้วยการเผาถ่านขายแล้วก็เพาะเห็ดไว้ภายในบ้าน
ทำให้มีเงินเข้ามาวันละประมาณสามร้อยบาท
เด็กหญิงพานิพาเพิ่งมีลูกสาวคนเดียวของบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่า
เธอต้องตื่นขึ้นแต่เช้าเพื่อช่วยแม่เก็บเห็ดส่งขาย

โดยในช่วงวันหยุดก็จะไปช่วยแม่ช่วยพ่อเผาถ่านขาย
เด็กคนนี้มีความตั้งใจที่จะแบ่งเบาภาระของครอบครัว
เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นั้นไม่เหนื่อยมากไปกว่านี้ครับ
ก็จะมีเก็บเห็ดแล้วก็ทำธุระส่วนตัว
แล้วมารอรถไปโรงเรียนค่ะ

ก็ ถ้า พ่อเก็บถ่านก็จะไปช่วยเก็บ
ก็เก็บเห็ดล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน
แล้วก็บางทีก็ขาดห้องน้ำค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเราก็เหนื่อยแล้วค่ะ
อยากจะแบ่งเบาภาระท่านบ้าง
พอเราได้ช่วยท่านทำงานเรารู้สึกยังไง
รู้สึกว่าแบบมีความภูมิใจมีความว่าเรา กตัญญูแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณพัชรพลบอกว่าตอนที่คุยกับน้องเขา
ก็รู้สึกว่าน้องเขาก็เป็นเด็กจิตใจดีเนอะ
แล้วก็มีกำลังใจนะฮะเป็นเด็กไม่ยอดท้อต่อชีวิตนะครับ
น้องฟ้าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก
มีภาวะเป็นผู้นำชอบช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียน

ตั้งใจเรียนและไม่เคยยอดท้อต่อโชคชะตาชีวิตนะครับ
โดยบ้านใต้สะพานหลังนี้หากน้ำในคลองเพิ่มขึ้น
ก็จะทำให้น้ำท่วมเข้ามาภายในบ้าน
ทั้งสามชีวิตก็จะต้องอบพยพไปอาศัยกับเพื่อนบ้านนะครับ
เมื่อทั้งสามชีวิตเดือดร้อนรถปลดทุกข์ก็ได้ประสานไปยังจังหวัดนครนายกนะครับ
โดยดรสุจินชัยชุมศักดิ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกก็ลงพื้นที่ไปพบกับครอบครัวนี้
ได้มีการพูดคุยกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือเรื่องการย้ายบ้าน

เพราะได้มีหลายหน่วยงานที่ได้ให้งบประมาณ

แล้วก็คงไม่ใช่สร้างไม่ใช่สร้างบ้านแค่เสร็จฮะ

ตามงบประมาณที่ควรจะตามที่สมควรจะได้ฮะ
แล้วก็รวมถึงการดูแลภาคการศึกษาอะไรต่าง

คิดว่าน้องคนนี้คงจะเป็นพลังสังคมที่สำคัญในอนาคตเลย
โอ้เห็นไหมฮะน้องฟ้าจะเป็นพลังที่สำคัญของสังคมต่อไป
ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนในสังคมนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญน้องฟ้าเป็นเด็กดีด้วยนะครับ

เรื่องของรายได้ของครอบครัว
รวมถึงเรื่องของการศึกษาของน้องฟ้าเนี่ย
ก็ทีมข่าวรถประทุงของเราจะตามติดเรื่องนี้กันต่อไปด้วยนะครับ